นี่จะครบสองเดือนการทำงานของรัฐบาลคุณเศรษฐาแล้วนะ

คือถ้ามองเรื่องของการเมืองไทยอาจจะดูมันก็ดูเหมือนผ่านมานานนะ
แต่อาจจะนานเพราะว่าเลือกตั้งใช่ไหม

แต่เริ่มทำงานเป็นรัฐบาลเป็นนายกอย่างเต็มรูปแบบเนี่ย

นี่คือภาพล่าสุดค่ำวันนี้นะฮะ
นี่คุณอุ้งอิ๊งแพทองทานชินวัฒน์

นี่รถของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้พักร่วมรัฐบาลเนี่ยมีนัดทานอาหารค่ำร่วมกัน

ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรี

อาคารโครนอสสาธรณ์

คุณแพทองทานอุ้งอิงนะฮะคุณอุ้งอิงแพทองทานหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับ
จากนั้นท่านนายกก็มาพร้อมกับหมอมิ้งนะฮะ

เลขาธิการนายกรัฐมนตรี

มาด้วยคุณทวีสอดส่องหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ส่วนนี้คือคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

หลังเลิกงานนี่อันนี้ภาพด้านในนะฮะ

นั่งเรียงกันไป สังคมออนไลน์ส่วนตัว

หลังจากทำงานร่วมกันมาสองเดือนครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรก ที่เราได้มาพบปะพูดคุยกันนอกเหนือจากการประชุมครม.ด้วยครับ
ทีนี้ก็ต้องมาส่องมาสแกนดูหน่อยละ
ใช่ค่ะใครนั่งตรงไหนยังไงกันบ้างคุณเศรษฐานั่งตรงกลาง
ก็ข้างซ้ายของภาพถ้าเป็นขวามือคุณเศรษฐานะฮะคือคุณท็อปวราวุฒิ

ส่วนทางซ้ายคุณเศรษฐาก็คือคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ต่อจากคุณท็อปวราวุฒิก็คุณทวีสอดส่องหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
แล้วถัดจากคุณอนุทินนั่นคือคุณอุ้งอิงใช่ไหม

แล้วก็หมอมิ้ง เลขาธิการนายก นี่คุณภูมิธรรม หมอมิ้ง ใช่
อันนี้ก็ฝั่งเพื่อไทยทั้งหมดนั่นแหละ
คุณภูมิธรรมก็รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์

ซีกซ้ายถัดจากคุณทวีสอดส่อง ข้ามมาก่อนนะ
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนั่นคือตัวแทนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านพัชรวาทวงสุวรรณ ใช่ คือ อ่า น้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณใช่ไหม ถูกต้อง
วันนี้ บิ๊กป้อมไม่มานะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้า
พลังประชารัฐ แต่ท่านก็ไม่ได้ปรากฏตัวมาในนามของ
ฐบาลของพักร่วมตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ นี่นะครับ ใช่ค่ะ
คุณเศรษฐานะครับก่อนหน้านี้บอกว่าที่นัดหัวหน้าพักร่วม
รัฐบาลมาทานอาหารค่ำมาดินเนอร์ร่วมกันเนี่ยก็คืออยากกิน
ข้าวอยากแลกเปลี่ยนความเห็น เผื่อจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรือ
จะมีการติชมอะไรก็จะได้มาพูดคุยกันได้ เพราะพรรคร่วม

แล้วก็เคยเห็นรัฐบาลชุดก่อนก็นัดพักร่วมทานข้าวกันเป็นประจำอยู่แล้ว
วันนี้ก็นัดทานข้าวกันแบบบรรยากาศแบบสบายเป็นวงเล็กนะฮะ
ซึ่งตั้งใจว่าจะนัดแบบนี้สักเดือนละหนสองหน
ส่วนจะพูดคุยอะไรกันนะฮะท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟัง
ขึ้นมาครับก็เป็นการกินกันแล้วสบายๆนะครับไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับครับ
ร่วมเองก็ถือว่าเป็นก็เป็นภาคส่วนที่สำคัญในการที่จะบริหารขับขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ
ก็อาจจะมีอะไรติชมหรือมีอะไรก็ก็มาพูดคุยกันได้ดีกว่านะครับ
ในวงเล็กหน่อยไม่ต้องแบบสี่สิบห้าสิบคนนะครับสักประมาณสิบท่านก็พอแล้ว ตอบรับมาหัวหน้าทุกพรรคหรือยังคะ หัวหน้าทุกพรรคไม่ตอบ อะไรนะครับ ออกมาหมดแล้วครับเรียบร้อย
ครับไม่มีปัญหาครับ ไม่มี ปัญหามาครับมาพลังประชา รัฐมา
ก็มาหมดนะฮะ แต่ว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้มานะครับ ค่ะ